แต่เบื้องต้นมาดูเรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะคุ้นชื่อบังรนคือต้องบอกว่าบังรนเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในวงการตำรวจอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ทางฝั่งใต้
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดียาเสพติดหลายคดีที่หนีมารวมถึงล่าสุดเพิ่งจะมีคดีกราดยิงคือคดีฆ่าคนตายจากการขัดแย้งผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ล่าสุดพยายามหนีตำรวจไปกบดานจนกระทั่งตำรวจตามไปเจอตัวเขาเคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าจะให้ถูกตำรวจจับขอตายดีกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้คือภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปล้อมจับที่บ้านนะคะ คือตอนแรกตำรวจพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมนะ ให้ แม่ให้แฟนสาวพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้บังรนออกมามอบตัว เจรจาอยู่สามชั่วโมงกว่า อืม
โอเคโอเคปอพเคลียร์ปอพเคลียร์
ไอ้น้องได้

มาได้เดินมาได้
ก็มีรำกันเลย เนี่ยเป็นวินาทีที่แม่ของบังรนแล้วก็แฟนสาวพยายามจะเกลี้ยกล่อม
ให้เขาวางอาวุธแล้วก็ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
เพราะว่าคุณผู้ชมดูเจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้วอะ
ใช่อันนี้คือแม่กับน้องสาวของบังรน
คือบังรนอยู่ในห้อง แล้วแม่ก็ร้องไห้
พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้บังรนออกมามอบตัว
แต่บังรนอยู่ในห้องกับแฟนสาว นี่นะคะ ค่ะ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานแม่ร้องไห้พยายามตะโกนร้อง
แม่แทบเป็นลมอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวาน
แต่เราเพิ่งได้ภาพนี้มาล่าสุดจากตำรวจสดร้อนวันนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าคือแม่รู้อยู่แล้ว
ว่าถ้าลูกไม่ออกมาหรือว่าลูกขัดขืนต่อสู้

ก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้บังรนยอมออกมามอบตัว
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้
ลั่นวาจาไว้นานแล้วว่าถ้าจะโดนตำรวจจับ

แล้วเขาก็ตัดสินใจยิงตัวตายจริงนะคะ
นายบังรนหรือว่านายฮารนอุเซนค่ะ
เป็นผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อม
เพื่อที่จะจับตัวนะคะจากคดีเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็คดีฆ่าคนตายค่ะ
อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่าเจรจาอยู่สามชั่วโมงกว่า
เพราะว่าบังรนเนี่ยไม่ยอมออกมาเลย

เจ้าหน้าที่เจรจาเข้าไปแต่เขาไม่ตอบโต้อะไรเลยด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วว่า
เจ้าตัวเนี่ยส่งแฟนสาวออกมาเจรจากับเจ้าหน้าที่
แต่วินาทีที่แฟนสาวเดินออกจากห้องมาปุ๊บอะค่ะ
นายบังรนใช้ปืนจุดสามห้าเจ็ดยิงเข้าที่ศีรษะตัวเอง
แล้วก็ร้องไห้แทบจะไม่มีสติเลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

บังรนเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียงแล้ว
บอกว่าไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์มันจะเกิดแบบนี้
สุดท้ายแล้วทั้งตัวเธอทั้งแม่แล้วก็ครอบครัว

เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพัทธลุง
ในความผิดข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาหนีคดีมาเนี่ยคือ
บังรนคนนี้ร่วมกับพวกห้าคน
ไปก่อเหตุถล่มยิงรถกระบะคันหนึ่งริมถนนสายลำปำ
ในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชม ห้ากันยายนค่ะ
ช่วงเช้ามืดบังรนอยู่ในรถกระบะสีบรอนทอง
อยู่ที่เบาะข้างคนขับแล้วก็มีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคน
นั่งอยู่ที่เบาะหลังห้องโดยสารอีกคนนั่งกระบะท้าย
ขับไปประกบรถยนต์คันที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วคนที่นั่งกระบะท้ายเนี่ยใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิงใส่รถเก๋ง
ขณะที่บังรนเองก็ใช้อาวุธปืนเก้ามมยิงเข้าใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ
รถเก๋งคันนั้นเนี่ยเสียหลักตกลงไปในริมถนน
โรนเองยังคงเดินตามไปเจาะยิงใส่รถอีกหลายนัด
ก่อนที่จะขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
ก็คือนายนิรันดรชูรักวัยสี่สิบปี

ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ย
ถือกระเป๋าสีดำติดตัวไปด้วยคนละหนึ่งใบ

หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตรวจสอบร่องรอยกระสุนจากรถที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
นับดูแล้วเนี่ยนะคะสี่สิบหกรูด้วยกัน
โอ้โห ประตูหลังขวาเนี่ยสิบห้ารู

ขอบประตูหน้าอีกสองรูนะคะ
เมืองต้นตำรวจก็คาดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์
ยาเสพติดที่ไม่ลงตัวหรือว่าขัดแย้งกันนะคะ
ก็เลยมีการรวบรวมหลักฐานขอหมายสาร
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ซึ่งตำรวจเนี่ยตามจับทั้งสี่คนได้อย่างรวดเร็ว
มีนายสุวิทย์มากสังนายนัทพลสวัสดี
นายอานนท์เดนมาร์ทแล้วก็นายเชิดธวัฒน์จันมณี
เหลือเพียงแต่นายบังรนนี่แหละที่ตำรวจยังตามตัวไม่ได้
กองกำกับการสืบสวนสองตำรวจภูทรภาคเก้าก็เลยแกะรอยติดตามนะคะ
จนรู้ว่าบังรนเนี่ยไปกบดานอยู่ที่จังหวัดกระบี่
แล้วก็แอบเข้ามาในพื้นที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง

จากนั้นก็เข้ามาหลบซ่อนในพื้นที่ตำบลบางศักดิ์อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อิทธิพลของเขา
ใช้กระจายยาเสพติดด้วย
ซึ่งตำรวจก็สืบจากการสะกดรอยแฟนสาวคนนี้แหละค่ะ
แล้วก็ซุ่มดูในพื้นที่บ้านญาติบริเวณดังกล่าวอยู่ประมาณสามคืนเต็ม
รู้ว่าบังรนอยู่ในพื้นที่แน่แต่จะหมุนเวียนเปลี่ยนที่พักไปเรื่อย
จนกระทั่งตำรวจภูทรภาคเก้าและชุดปฏิบัติการพิเศษ
ขอสนับสนุนกำลังเพิ่มเติมจากชุดสืบสวนภูทรจังหวัดตรัง
ตรวจค้นทั้งหมดห้าจุดนะคะซึ่งก็ไปเจอหนึ่งในห้าเป้าหมายตรวจค้น
เป็นจุดซุกซ่อนยาเสพติดของบังรนที่เอามาฝากไว้
แต่ก็มีการเคลื่อนย้ายออกไปก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจค้นค่ะ
ลักษณะก็เป็นถังพลาสติกปิดฝาซิลด้วยเทปกาว

จากนั้นตำรวจก็ตรวจพบว่าบังรนเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในบ้านญาติหลังที่ไปล้อมจับกลุ่ม
แล้วก็ทำให้บังรนตัดสินใจก่อเหตุยิงตัวตายนี่แหละค่ะ
ค่ะ เราให้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะไปคุยกับพี่สะพ้ายของบังรน
นางละไม้บิสะอาดอายุห้าสิบสองปี
เธอก็บอกว่าไม่รู้ว่าบังรนมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนไหน
ไม่เห็นตอนที่เข้ามาเพราะมาตอนกลางคืนมากับแฟนสาว
พี่สะพ้ายบอกว่าเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะไม่รู้ว่าบังรนหนีคดีฆ่าคนตายมา
ช่วงที่มาอยู่บังรนก็อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปสูงสิงกับใคร
บังรนก็อยู่ตามบ้านต่างไม่ได้เข้าพักที่บ้านของตัวเองอะนะคะ
ครอบครัวของบังรนก็คือใครดีมาก็ดีตอบ
พ่อบังรนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแม่บังรนปล่อยเงินกู้
แต่ตัวพี่สะพ้ายบอกว่าเรื่องแบบนี้เธอไม่ค่อยได้รับรู้อะไรเท่าไหร่
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของคนในครอบครัวเขา
วันเกิดเหตุตำรวจนำกำลังเข้ามาล้อมบ้าน
พี่สะพ้ายบอกตกใจมากตำรวจเรียกเท่าไหร่
ก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีใครออกมา
จนตำรวจต้องไปตามแม่บังรนมาเกลี้ยกล่อมมาค่ะ
คือแม่เนี่ยเดินร้องไห้มาตั้งแต่บ้านนะคะ
ก็คือเดินไปร้องไห้ไปตะโกนเรียกลูกไปอะค่ะ
มาเราจะไม่รู้เพราะเขามาตอนกลางคืนเขามาแบบนั้นแหละไม่รู้ช่วงช่วงไหนไม่รู้ช่วง
น้อยแต่ก็มาตั้งกลางคืน
แล้วเขาแบบออกมาใช้ชีวิตปกติข้างนอกไหมตอนที่มาอยู่ที่นี่
ไม่ ไม่ออกเลยอยู่ข้างในอย่างเดียว จะไม่ออก
ที่ตอนที่ไปตามแม่เขาเราเห็นไหมแม่เขาร้องไห้
ร้องเลยร้องมาแต่นู้นเลยร้องลงมาแต่บ้านลงมาถึงที่นี่
ลองเรียกลงมาร่างเรียกลงเรียกมาร่างลงมาร่าง
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับนายก่อเสมวันมูสาอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางศักดิ์อำเภอกันตัง
ผู้ใหญ่ก่อเสมก็บอกว่าตัวเขาเป็นคนเข้าไปเจรจากับบังรน
คนแรกเลยนะคะแต่บังรนไม่ยอมออกมา
ต้องไปตามแม่ตามน้องสาวมาช่วยเกลี้ยกล่อม
ก็ยังบอกแม่ว่าแม่ไปรอหน้าบ้านนะเดี๋ยวผมออกไป
กับน้องสาวบังรนไม่ทันเดินไปถึงหน้าบ้านนะคะ
ได้ยินเสียงปืนคือบังรนยิงตัวตายในบ้านแล้ว
คือก่อนยิงตัวตายบอกแม่ว่าเออแม่กับน้องไปรอนะเดี๋ยวผมออกมา
แล้วยิงตัวตายเลยนะคะแฟนบังรนที่เข้าไปเจรจาในบ้าน
ก็เปิดประตูออกมาวิ่งร้องไห้บอกบังรนตายแล้ว
พ่อของบังรนถูกควบคุมตัวค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
พบว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะ อุปนิสัยใจคอของบังรนเนี่ย
ก่อเสมบอกว่าก็เท่าที่เคยเจอก็เป็นคนสุภาพอ่อนน้อม
แต่ใจถึงกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงไม่ถึงขั้นอันทภาณอะไร
ช่วงหลังเกิดเหตุที่พัทธลุงเนี่ยค่ะบังรนเคยแอบหนีมาหลบที่บ้านนะ
แต่คนแถวนั้นไม่มีใครกล้ายุ่งเหมือนกับบังรนไปขอนอนบ้านญาติบ้าง
บ้านชาวบ้านบ้างชาวบ้านเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่ปฏิเสธอะไร
เพราะก็เกรงใจในลักษณะที่ว่าเออกล้ามาขอเนอะกล้าขอก็กล้าให้นอน
แต่บังรนเคยพูดกับเพื่อนเอาไว้นะคะว่าขอตายดีกว่าถ้าถูกตำรวจจับ
แล้วบางโรงก็ทำอย่างนั้นจริงตำรวจมาล้อมแล้วก็ยิงตัวตายเลย
ส่วนประเด็นที่มีคนพูดว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านส่งยา
คนในหมู่บ้านรู้เห็นเป็นใจผู้ใหญ่ออกมาบอกว่ารับไม่ได้เลยนะคะ
ที่คนมาพูดแบบนี้เพราะตัวผู้ใหญ่เองตัวคนในหมู่บ้านก็พยายามช่วยกันกวาดล้างยาเสพติด
ถ้ามีจริงเป็นเรื่องของตัวบุคคลอย่าเหมารวมทั้งหมู่บ้านค่ะ
ก็ได้กลับบ้าน ประมาณช่วงที่เกิดเรื่องที่พัทลุงใหม่ใหม่
เขาจะพกพาอาวุธอยู่ตลอด
นิสัยจริงแล้วเป็นคนดี
พูดจาเพราะไปเราะ อ่อนน้อมแล้วก็ถ่อมตน
เฉพาะกับผมเนี่ยไม่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน ทีม
ข่าวก็ไปที่บ้านของบังรนด้วยนะคะน้องสาวเป็น
คนให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้แม่ไม่พร้อมจะ
คุยกับใครร้องไห้จนเป็นลมไปหลายตลบแล้วค่ะแม่เป็นโรคหัวใจด้วย
เมื่อตอนเช้าก็มีทีวีบางช่องพยายามจะเข้าไปถามแม่ที่งานทำบุญที่งานศพที่มัศยิตเนี่ยนะคะ
แม่ก็ร้องไห้จนช็อกไปอีกจนต้องขอให้นักข่าวออกไป
น้องสาวของบังรนก็เลยบอกว่าขอโทษแทนแม่ ที่โวยวายเพราะยังทำใจไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบังรนยิงตัวตายพ่อก็ถูกจับเพราะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ดังนั้นคนในครอบครัวที่เหลืออยู่คือแม่กับตัวเธอเองเนี่ย
ก็ยังเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าตอนนั้นเราอยู่ที่สุเราเขาเข้ามาแล้วก็พอว่ามาจกปีเบาน้อง อาการมันก็นะ
ปีเข้าใจไหมคือแม่เป็นโรคหัวใจแล้วแกช็อกไปเลยอะปีแกหวีดแกช็อกไปเลยอะ
ถึงกับปีเบ้าน้องแกนั่งอยู่ตีลุ่มของปีกับปีเบ้าน้องก็มาไอ้ก็ไป
ทางด้านเจ้าของบ้านที่มีศักดิ์เป็นหลานของบังรนก็บอกนะคะว่าที่เขายอมให้บังรนมาหลบอยู่ที่บ้านน่ะ
ก็เป็นเพราะว่าเกรงใจบังรนแล้วก็ครอบครัวของบังรนซึ่งก็เป็นเครือญาติกันนะคะ
ไม่กล้าปฏิเสธแล้วก็ไม่อยากให้ข้อมูลมากด้วยเพราะว่าไม่ได้อยากมีปัญหากัน
หลังจากนี้ก็ต้องอยู่คนเดียวที่บ้านไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ใจไม่รู้ค่ะตอนนี้คดีได้มากคือไม่รู้เรื่องเพราะว่าสู้กับเราไม่ไม่เจอกันนานแล้ว เขาทำอะไรคือเราไม่รู้เรื่องเขา
นั่นเลยคือเราเอาแต่เรื่องเรานี่แต่ละวันนั้นเราเอาแต่เรื่องเราแต่มากินเรื่องเราต้องเรื่องเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งเรื่องนั่นเลย ค่ะคือไม่ยุ่งดูและพี่น้องเราไม่ค่อยยุ่งเรื่องของเขานั่นเลย ค่ะ อยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ คนเดียว ค่ะ แล้ววันเกิดเหตุไม่ตกใจแย่ เขาวันเกิดเหตุก็
ไม่อยู่บ้านปกติเป็นคนไม่อยู่บ้านอย่างเดียวก้าวตีหัว
สำหรับศพของบังรนนะคะครอบครัวก็ได้
ทำตามพิธีทางศาสนาก็คือฝังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้แล้วค่ะ
แล้วก็มีการไปทำบุญที่มัศยิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วด้วย